เรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่จังหวัดสระบุรีค่ะ
เธอเนี่ยมีความศรัทธาในพระพิคเนธ
แล้วเธอก็เกิดไอเดียปิ๊งขึ้นมาว่า

พระรูปหรือพระพุทธรูปพระพิคเนธเนี่ยนะคะ

ปรากฏว่าสร้างรายได้ได้ดีเลยล่ะค่ะ
ร้านนี้ชื่อว่ามาตาคเนชานะคะ
อยู่ที่ทางเข้าวัดเขาครูบาอำเภอเมืองสระบุรี
ภายในร้านนี้เต็มไปด้วยองค์พระพิคเนธ

เนี่ยค่ะสวยงามอลังการโดดเด่นนะคะ
คุณปุ้มธนัดนันพิกเพนเจ้าของร้านบอกว่า
เปิดให้บริการแต่งองค์และสปาพระพิคเนธ

ตอนนี้เธอทำมาเข้าสู่ปีที่เจ็ดแล้วค่ะ
ก่อนหน้านี้เธอยอมรับว่าเธอเป็นคนใช้เงินฟุ่มเฟือย
เคยติดพนันออนไลน์

ก็เลยตั้งจิตบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าจะเลิกเล่นพนัน

จนกระทั่งเธอได้ไอเดียในการทำธุรกิจนี้ขึ้นมาค่ะ

ทำให้องค์พ่อของเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขาเนี่ย
ทำให้ท่านกลับมาสวยสง่าได้เหมือนเดิมค่ะ
เพราะว่าบางคนเนี่ยปุ้มเชื่อว่าเป็นมีองค์ที่ที่รักอยู่แล้ว
เป็นองค์ที่แบบโอ้โหบูชาแล้วปังมากไม่อยากจะเปลี่ยนองค์เลย
แต่พอบูชาไปนานๆแล้วท่านเกิดความ เอ่ออาจจะหม่นลงนะคะ
ฝุ่นเกาะหรือว่าสีหลุดหรือว่าเครื่องประดับหลุดเนี่ยค่ะ
ก็เอามาให้เราสปาได้เลย
แต่ดูเนี่ยค่ะแต่ละองค์นะสวยๆทั้ง นั้น จริงๆนะคะอืม สวยงามจริงๆ
เจ้าของร้านยังบอกด้วยว่าตอนนี้ลูกค้ามาใช้บริการเยอะนะคะ

สร้างรายได้มากกว่า หนึ่งแสนบาทต่อเดือน
ราคาในการแต่งองค์และสปานพระพิคเนธเนี่ย
คือราคาต่างกันตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักพัน
อันนี้ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้านะคะ

ถ้าใครสนใจเข้าไปดูได้ทางเพจ เฟซบุ๊ก ของร้านได้เลยนะคะ

แล้วก็มีฝีมือก็ต้องใช้เวลามากเลยทีเดียว